การระบาดของไข้หวัดนกในไทยเมื่อปี สองพันห้า
ก็ทำให้หลายต่อหลายประเทศหยุดการนำเข้าไก่สดจากไทย

วันนี้วันแรกที่ไทยสามารถกลับมาส่งออกไก่สดไปยังเกาหลีใต้

สดแช่แข็งถูกบรรจุอยู่ภายในตู้คอนเทนเนอร์ขนาด สิบห้า ตัน
ส่งจากท่าเรือแหลมชะบังของไทยในคืนนี้
ไปยังเกาหลีใต้เป็นครั้งแรกในรอบ สิบสอง ปี
หลังเกิดการแพร่ระบาดของโรคไข้หวัดนกในไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เชื่อว่า
ในปีนี้ไทยจะสามารถส่งออกไก่สดไปเกาหลีใต้ได้ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัน

ตั้งเป้าการส่งออกไก่สดในปีหน้าเพิ่มเป็น สี่หมื่น ตัน
เทียบเคียงกับปริมาณการส่งออกในอดีต
ที่มีคำสั่งซื้อปีละ สามหมื่นถึงสี่หมื่น ตัน
คิดเป็นมูลค่า สามพันหกร้อย ล้านบาท

ผมเชื่อว่าในปีหกศูนย์เนี่ย
เบื้องต้นที่เรียนไปแล้วว่า สองหมื่น ตันเนี่ย
ก็คงจะมีการขยายเป้าหมายออกไปนะครับ
แล้วก็คาดว่าในสองปีข้างหน้า
เราคงจะส่งไก่สด ไปเกาหลีได้มากขึ้นอีก

สามารถผลิตเนื้อไก่ได้ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ ล้านตัว
โดยเป็นการผลิตเพื่อการบริโภคในประเทศ
ร้อยละสิบแปด และส่งออกร้อยละแปดสิบ

มีปริมาณกว่า หกแสนแปดหมื่น ตันต่อปี
มูลค่า แปดหมื่นแปดพันสี่ร้อยยี่สิบแปด ล้านบาท
แบ่งเป็นไก่ปรุงสุกประมาณ สี่แสนหกหมื่น ตัน
คิดเป็นมูลค่า หกหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบสอง ล้านบาท

มูลค่า หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยสี่สิบหก ล้านบาท
ซึ่งการปลดล็อกส่งไก่สดไปยังเกาหลีใต้
ทำให้ไทยสามารถผลิตไก่เนื้อได้เพิ่มขึ้น
จากประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ ล้านตัว เป็น หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านตัว

คิดเป็นมูลค่าที่เพิ่มขึ้น สามพัน ล้านบาท
มาสิรีกล่อมแก้วข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน